คุณไม่ต้องมา เหลือบอย่างนี้ได้ไหมคุณเหลือบทำไม
พิธีกรการข่าวที่แบบว่า กลางวัน character หนึ่งที่แบบว่าไฟปุ๊บมันจะต้องปั๊บปั๊บปั๊บ เออมันเป็นพิธีกรที่แบบ เก็บกดเก็บกด
ว่า ไม่เฟกอะ ปลอมเหมือน ปลอมปลอมปลอม ปลอม อุ้ยรูปประธาน ประธานอะไร ประธานโรงเรียนวัดน้อย ใช้ใช้วาจาอะไรดีๆหน่อยนะคะอย่า อีอีอี จริงเหรอ เป็นแล้วเหรอได้ ข่าวหนุ่มโพสต์ ได้เป็นแล้วเหรอ
ใช้คำพูดดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ ได้เป็นแล้วเหรอ สวัสดี ได้เป็นแล้วเหรอ หยุดมโนภาพนะอยู่จิรนันท์มโนแจ่ม

จับหนุ่มโพสต์คลิปชำแหละเก้ง
เก้งนี่คือหมายถึง ตัวเก้งสัตว์เก้งเก้ง ตัวเก้งตัวเก้ง

คือเรียกว่าจับคือจับกันแบบสดเลย
เพราะว่าเขาเนี่ยไปเปิดแบบสดนะครับ
อ้างบอกว่าไม่รู้เป็นสัตว์คุ้มครองคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันนี้เนี่ยนะฮะแฟนเพจทีมพญาเสือ

รวมถึงข้อความหลังได้รับการร้องเรียนบอกว่า
มีการชำแหละเนื้อเก้งแบ่งกันรับประทาน
บริเวณหลังบ้านหลังหนึ่งในหมู่สามตะบนสามเรือน
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ลงสื่อออนไลน์ ยูทูป ด้วย

คณะพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับได้เข้าตรวจสอบพื้นที่
ตามคลิปวิดีโอดังกล่าวไปพบนายปัญญา
ยอมรับนะครับว่าซื้อเก้งมาจากสระบุรีในราคา แปดพันสี่ร้อย บาท
เพื่อชำแหละเลี้ยงคนงานของตนเองจริง
โดยไม่ทราบนะครับว่าเป็นความผิด
ซึ่งเก้งนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
จำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลำดับที่หนึ่งร้อย
กฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิด

ออกตามความในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อย
ทั้งนี้ครับจากการตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดแล้ว
บริเวณหลังบ้านที่ทำการชำแหละไปพบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ก็คือขนเก้งนะฮะรวมทั้งยังมีอุปกรณ์
ในการกระทำความผิดนั่นก็คือมีดแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันจับกลุ่มนายปัญญานะครับในฐานความผิด
มีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยมิรับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่

นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะอินสาขาสินทิวาธานีนะครับ

จะส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ณศูนย์ปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต่อไปครับ เนี่ยฮะ อืม แต่นี่มันเป็นเก้งเลี้ยงใช่ไหม
เก้งสิเหมือนคุณไงก็เป็นเก้งไง คุณเป็นพวกเก้ง ระมั่ง ลังผา อีบ้า มันมี เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้แถวราชบุรีมันก็มี
ฟาร์มเก้งฟาร์มกวางนะ แต่เขาก็กินกันเนื้อเนื้อกวาง ใช่ไง ไม่ได้ไม่ได้อย่างเก้งนี่ไม่ได้
นี่เก้งไม่ได้ใช่ไหมฟานนี่ไม่ได้ แต่ทุกวันนี้เขาก็มีฟาร์มกวางที่แบบว่าเขาเลี้ยง
เอาเนื้อ กวางแต่ก็ทุกวันนี้เขามีการเพาะพันธุ์เก้งด้วยนะ กวางอันนี้ผมไม่รู้ ไม่รู้
เดี๋ยวลองให้ทีมงานลองค้นดูซิว่าเก้งเป็นไหมแต่ผมว่าน่าจะเป็นนะเนี่ย เขาเป็นมันเป็นสัตว์ป่า
แต่เมื่อก่อนนี้มันอยู่ในป่า แต่ถ้าเก้งเลี้ยงอะ เก้งนี่เป็นอยู่แล้วเก้งนี่เป็นอยู่แล้ว เก้งนี่ก็ต้องเป็นสิมันจะมีด้วยเหรอ
เลี้ยงไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงก็เป็นเลี้ยงมีสัตว์ป่าในในในครอบครองไง
คือต้องได้รับการเช่นเป็นศูนย์วิจัยอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดนี้ไม่ได้
เมื่อก่อนฉันเคยกินเนื้อกวางอะไรอย่างเงี้ย กวางได้เพราะเขาเลี้ยงกันเยอะอะเนาะเหมือนนกกระจอกเทศ เออเห็นไหม กวางก็ยังได้อยู่แต่เก้งเนี่ยไม่ได้ แต่กวาง
ไปจราเข้บางทีก็งงกับการทำข่าวเหมือนกัน เอ้าเราไปเกี่ยว
ชาวบ้านที่เกิดขึ้นนะที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยชาวบ้านช็อกเลย

เงาดำปริศนาพุ่งขึ้นฟ้าเถอะ

แล้วก็บอกว่าชี้ทางเจอศพสาวสักแขนลอยอืดในน้ำ
คือเมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบสี่เมษายนเนี่ยพนักงานสอบสวนสพย่อยพระรับอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย
พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตลอยอืด
อยู่ริมห้วยพระคือในพื้นที่ตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุของเขาประมาณยี่สิบปี
แล้วก็เท่าที่ดูจากสภาพศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าสองวันแล้ว
ตรวจสอบร่างกายเพราะว่ามีรอยสักใบหน้าผู้หญิง
แล้วก็นาฬิกาคู่ดอกไม้บนแขนทั้งสองเลยนะฮะ

เออโอ้โอ้โอ้โอ้ มดดำครับ

ไอ้หนุ่ม อย่าแหวงนะอีบ้า

เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยี่สิบปีชาวบ้านที่พบศพ
เล่าว่าตนเองเนี่ยได้มาเช่าหอพักอาศัยอยู่ที่ตำบลพระรับ

โดยทุกวันกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ย
ก็จะออกไปเก็บผักสวนครัวที่สวนของเจ้าของหอพัก

โดยขณะที่ตนเองเนี่ยกำลังเดินไปเก็บผักภายในสวนจู่
ก็จะเกิดเหตุการณ์ขนลุกไปทั้งตัวเลยนะฮะ
มีเงาสีดำพุ่งขึ้นจากน้ำ

ตนเองจึงเหลือบตาขึ้นไปมองก็ไม่เห็น
แต่หลังจากที่มองลงมาที่พื้นปุ๊บ

จึงเดินเข้าไปดูถึงกับตกใจอย่างมากเลยนะฮะ
เมื่อพบว่าวัตถุที่รอยอยู่นั้นเป็นศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็โอเคละศพมันมันก็หลายวันมันก็ส่งเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วล่ะ
ตนจึงรีบไปที่หอพักแล้วก็แจ้งให้เจ้าของหอพักทราบ
ก่อนจะไปแจ้งตำรวจนะฮะให้เข้ามาตรวจสอบ
ผู้สื่อข่าวยังได้รับแจ้งอีกว่าก่อนหน้านี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ได้ออกมาโพสต์ภาพของหญิงสาวพร้อมกับข้อความประกาศตามหาหญิงสาวคนดังกล่าว
ซึ่งได้หายตัวไปหลังจากที่เดินทางมาเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองขอนแก่น
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อกันได้เลยจนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพเนี่ยแหละ
แล้วก็มั่นใจว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนางสาวเอ๋ยนะฮะอายุยี่สิบสองปี
ประกาศตามหาเนื่องจากญาติและคนใกล้ชิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจดจำได้คือ
รอยสักบนร่างกายของเขาความคืบหน้าเนี่ยจากการชนะสูตรเนี่ย
หาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
น้องเอ๋ยเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะจำนวนหนึ่งนัด
โดยกระสุนเนี่ยยังคงฝังอยู่ในกระโหลกเลยแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต
ตำรวจที่ขอนแก่นเขาเปิดเผยเลยฮะในวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายแล้วก็กลุ่ม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้มาอาศัยอยู่ที่อพาร์ทเมนต์เนี่ยแหละอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ริมหน้าถนนหน้าเมืองในเขตเทศบาลนครขอนแก่นในระหว่างนั้นคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะมีปากเสียงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ใกล้เคียงสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ
และจากนั้นคาดว่าคนร้ายได้พาผู้เสียชีวิตไปในจุดรับตา
แล้วก็อำพางศพด้วยการโยนลงในลำห้วยพี่

ก็จับตัวคนร้ายได้แล้วชื่อไอ้ตั้มใช่ไหมฮะ

ชื่อว่าไอ้ตั้มกับผู้หญิงคนนึงชื่อนินเป็นผู้หญิงนะฮะ

คืออุ้มออกมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้นั่งมอเตอร์ไซค
คือโดยการที่เอาตัวน้องเอ๋ยนั่งตรงกลาง

แล้วก็ข้างหลังเป็นผู้หญิงคนนั้นประกบ

ยิงน้องแล้วก็โยนลงน้ำ อ่า ตรงแถวแถวลำห้วยถูกต้องไหม

อะไรนะฮะอันนั้นอันนั้นยังไม่ทราบ
แล้วทำไมนางไม่ แล้วทำไมสาเหตุอะไรอะทำไมมัน

คือไอ้ตั้มเนี่ยน่าจะเป็นแฟนใหม่ของของเอ๋ยเนี่ย

แสดงว่าตอนที่นั่งไปกันสามคนนี่แสดงว่า
ยินยอมที่นั่งไปด้วย เขาหลับ

อุ้มออกมาจากจากอพาร์ทเมนต์เนี่ย
หรือที่พักนั่นน่ะคือก็อุ้มน้องเอ๋ยออกมาเนี่ยยัง
ในสภาพเหมือนแบบน้องเอ๋ยไม่รู้ตัว

ตอนนี้รู้สึกตำรวจจะเจอมอเตอร์ไซค์แล้วแต่กำลัง
ตามตัวไอ้ตั้มกับทางชื่อนินอยู่เนี่ยแหละ

ระหว่างที่แบบนางก็มาเก็บสวนครัวปกติ

อยู่ดีอะไรปุ๊บขึ้นบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้อง

สิบแปดมงกุฎไงคุณแม่ช่วงนี้น่ากลัว
นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าบางทีวิญญาณมันอาฆาตเนอะ
เวลาที่แบบมันจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็มาบอกจริง

คนที่ไปเจอศพน้องเอ๋ยเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นมาหลายปีแล้วเขาเช่าหออยู่
แล้วปรากฏว่าเขาก็ไปเก็บผักนะทุกวันเขาก็เคยมีอาการแบบนี้
พอเดินไปตรงนี้เขาบอกว่าวันนี้ที่รู้สึกคือขนลุกทั้งตัว
แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็เหลือไปเห็นว่าเหมือนมีอะไรพุ่งจากน้ำขึ้นไปบนยอด

ใช่เขาก็มองขึ้นไปเอ๊ะมันไม่มีอะไรเขาก็เลย มองกลับลงมาอีกทีที่ที่พื้นน้ำอะ เป็นคน
เจอวัตถุก็ไปเห็นวัตถุลอยอยู่ก็เลยเดินไปดูก็พบว่าเป็นศพนี่แหละ
แต่เดินใกล้ขนาดไม่ได้กลิ่นเลยคุณแม่ถ้ากลิ่นมันแรงอะ
มันก็ไม่รู้ไงแองจี้กูก็ไม่ได้อยู่ขอนแก่นกับเขาไงเธอ

แต่เห็นก็คงต้องกลัวอยู่แล้วแหละ

ใช่ค่ะเอาเป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันให้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเป็นเพจที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์
จะโพสต์ข้อความในการเตือนภัยว่าสงสารเลยคนไข้เด็ก
ซึ่งก็เป็นผิวหนังอักเสบเนี่ยนะคะอย่างชนิดที่รุนแรงมากเลยนะคะ

เป็นโรคผิวหนังอักเสบชนิดรุนแรงถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ มันจะเป็นแผลปิดก๊อกทั้งตัวนะฮะ
แผลปิดก๊อกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าคล้ายกับเป็นแบบว่าไฟไหม้อย่างนี้แหละนะ
ผู้ป่วยรายนี้เป็นแผลทั้ง ตัวเจ็บแล้วก็ แสบไปหมดเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหนี่ไง
สาเหตุเนี่ยมันก็คือการแพ้ยา มันไม่ได้เป็นโรคผิวหนัง
มันคือการแพ้ยามันได้แก่ยาพวกยาปฏิชีวนะยากันชัก
หรือว่าการติดเชื้ออย่างเช่นพวกเชื้อแบคทีเรียนะ
แล้วก็แบบ อย่างชนิดไม่ทราบสาเหตุ เชื้อพวกนี้นะฮะ
สำหรับการรักษาพิจารณาให้สเตรอยด์สารน้ำ
หรือว่าเฝ้าระวังติดเชื้อแบบแบคทีเรียเพิ่มนะคะ
สำหรับการป้องกันเนี่ยนะทางอ้อมเนี่ยที่พอจะป้องกันได้เนี่ย
ถ้าเกิดเกิดมีอาการแพ้ยาขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ก็งดกินยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นนะฮะ
ที่ไม่มีข้อบ่งชี้นะงดการกินชุด
กินยาชุดที่แบบว่าไม่ทราบชนิดของยาด้วย
แต่ถ้าจากการติดเชื้อเนี่ยคงจะยากอยู่นะ
แต่ว่าป่วยอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยสองหรือสามวันเนี่ย
รีบไปพบหมอเนี่ยจะดีที่สุดนะคะนะฮะ
เพราะว่าปรึกษาเพศรัชกรหรือว่าพบแพทย์เนี่ย

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแบบว่าแพ้ยา
ถึงได้บอกว่าเวลาเราไม่ไม่สบายเป็นอะไรเนี่ย
เวลาไปหาหมอเนี่ยขณะเวลาเขาจะจัดยาให้
ยังบอกว่ามีอาการแพ้ยาอะไรไหมนะเราก็ต้องรู้ตัวเราเองด้วยนะ
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะเมมเอาไว้
อย่างเวลาเราแพ้ยาอะไรเนี่ยเราจะต้องเมมเก็บเอาไว้ในนี้

พอเวลามันเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเนี่ย
ว่าเราแพ้ยาอะไรเนี่ยมันจะได้มีการแก้ไขได้เลยทันที
หรือว่าเราจะบอกกับหมอหรือว่าคนที่จัดยาเนี่ย
ว่าเราแพ้ยาในลักษณะแบบนี้นะ
เพราะยาปฏิชีวนะเนี่ยบอกจริงนะมันเป็นยาที่ราคาที่ไม่แพง
เพราะว่าเขาได้ทำการแบบเขาเรียกว่าผลิตออกมานานมากแล้ว
แล้วก็เอามาขายมาไม่รู้กี่นานหลายปีนะ
แต่ว่ามันเป็นยาที่แบบว่าช่วยเบื้องต้น
ซึ่งการแพ้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ
ที่ว่าคนทั่วไปจะแพ้ได้ง่าย
เดี๋ยวนี้คนแพ้ง่ายขึ้น

อันนี้เขาบอกว่าทุกวันนี้เวลาตีหวยต้องไปดูว่าเด็กที่อยู่ดีคลอดเนี่ย
เวลาตกฟาก จริงเหรอ ก็เกือบถูกคุณแม่ ที่เราตีกันไงสามสามหนึ่งไง
ที่บอกว่าแล้วหวยออกอะไรสามสามหนึ่งไงแต่เราบอกว่ามันเป็นสาม
ศูนย์แล้วบอกว่าถ้าเกิดเด็กผู้ชายบวกหนึ่ง คนคนมาขอบคุณกันใหญ่เลยในแฟนเพจ เออเดี๋ยวกลับ
มาเดี๋ยวกลับมา หล่อนนี่หมกมุ่นเหมือนกันนะ
นี่ก็เรียกได้ว่าคอหวยเขาต้องติดตามข่าวนี้กันเลย
คือสาวเมืองชนอยู่ดีคลอดลูกชายกลางถนนเลยคุณ
คอหวยก็เลยเอาละไปดูซิว่าถนนเลขอะไร
เออแล้วยังไง แต่ที่เด็ดที่สุดเขาไปดูที่เวลาตกฟาก

เวลาตกฟากมันสำคัญยังไงแองจี้
เอาก็มันจะเป็นสามหลักเลยคุณแม่ ทำไมฮะ
ก็คือเวลาตกฟากก็สมมุติอย่างเด็กเกิดหกโมงสามสิบแปดก็เป็นหกสามแปดอย่างเงี้ยค่ะ

เคยได้ยินคำว่าไทยมุงไหมมันก็ยังไทยมุงอยู่เหมือนเดิม
นะฮะแต่อันนี้ชาวบ้านเนี่ยมุงดูคุณปิยพรนิกวาดนะฮะอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ย

แล้วก็ตรงระหว่างขา

ก็มีทารกแรกเกิดเพศชายเนี่ยสุขภาพแข็งแรง

แถมยังมีสายรกติดกับแม่อยู่เลย
แพทย์ถึงต้องมาตัดสายสดือ
แล้วก็รีบนำเด็กส่งที่โรงพยาบาลชนบุรีพร้อมแม่เนี่ย

อายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยอาชีพขายข้าวขาหมูเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

พร้อมกับบอกว่านางสาวปียพรเนี่ยเป็นลูกสะพ้าย
อ๋อเหรอเออเป็นปู่นี่เป็นปู่
ลูกชายนี่ศักยันต์อาชีพลูกชายเนี่ยศักยันต์
ตอนนี้ลูกชายไปศักยันต์อยู่ต่างจังหวัด
ตนนะฮะอยู่อีกซอยกำลังจะต้มขาหมูเนี่ยแหละ
ลูกสะพ้ายโทรศัพท์ไปบอกว่าปวดท้อง
ให้เอารถมารับไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อย

แต่มาถึงปุ๊บก็เห็นนางสาวปียพรเนี่ย
นอนอยู่กลางถนนแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้ว

จะได้มีคนมาสืบทอดนามสกุล
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเอาละ

ปกติจะคลอดบนรถถูกต้องไหมแองจี้
จะต้องบนคลอดบนรถจะต้องไปตีทะเบียนรถ

ถนนแล้วสดคือขาเด็กทารก

เขาก็เลยไปดูว่าเออเวลาคลอดคือเวลา
โมงสิบเจ็ดนาทีเออ เลขสวยอุ้ย

ก็ไม่รู้ถ้าผู้ชายก็บวกไปผู้หญิงก็บวกไปแต่ตอนคลอดน่ะ

ถนนบางคนเขาก็ไปดูเลขถนนเหมือนกัน
ถ้าเกิดเกิดบนรถก็ดูเลขรถคุณแม่ใช่ไหม

ถึงหกหนึ่งแปดอะเผื่อเอาไว้อะ ถูกไหมล่ะ หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกตัวอืม อืม
แล้วหนึ่งทับสามแล้วคุณแม่ ก็นั่นไงก็ไล่ไปสี่หก
คุณไปซื้ออย่างนั้นได้ยังไงคุณก็ถูกจับสิ เอาเหรอก็ไม่ไปหาลอตเตอรี่
เขาไปหาลอตเตอรี่ต้องบอกไปหาลอตเตอรี่ที่เลขท้ายลงด้วยอันนี้
หกหนึ่งสาม เออคุณจะไปหลุด แต่เขาบอกงวดนี้เลขเบิ้ลมานะคุณแม่
เธอพูดนะฉันไม่ได้หลุดมาออกมาสักคำหนึ่งเลยนะ
คุณม้าผู้ประดุงความยุติธรรมช่วยบอกใครพูดคำว่าบนเบิร์นคะ

คือเอาง่ายมันหนึ่งทับสามอะคือนั่นเลขถนนเลขที่ถนน
แต่เด็กคนนี้เกิดหกโมงสิบเจ็ดนาที
อายุยี่แม่อายุยี่สิบสองใช่ไหม แม่อายุ

โอ๊ยแต่ละ

เออคุณแม่ก็อันนี้เราลองนับดูไงว่าถ้าเกิดหกโมงสิบเจ็ดนาทีอะ
แต่เลขนี้เชื่อจริงนะเพราะคนคลอดลูกแล้วได้ลูกผู้ชายหวยจะออก
เป็นไงหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งแปดอย่างเงี้ยเหรอเด็กเกิด
จริงอยากเห็นเลขรถอะเลขรถพ่อตาที่เอาขับมาส่ง

เมื่อกี้เราเห็นไหมล่ะพ่อตาเนี่ยกำลังต้มขาหมูอยู่
ลูกสาวนี่ก็บอกพ่อปวดท้องจังเลยแต่พ่อจะอยู่อีกซอยนึง
ขับมาปุ๊บเจอลูกอยู่กลางถนนแล้วคลอดแล้ว
รถพ่อก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าลูกคลอดแล้ว
ใช่เขาคลอดไปแล้วไงหรือไม่ก็ไปดูสิอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่อะ

นี่ไงมีหนึ่งทับสามหมู่หนึ่ง เห็นไหมล่ะ
ทับสามหมู่หนึ่ง เห็นไหมล่ะ เออ
ไปอีกเรื่องดีกว่าจีนสุดล้ำคิดค้นเสื้อผ้าอัจฉริยะ
ยืดได้หดได้ตามอากาศร้อนหนาว

นะฮะเป็นอ๋อเป็นมันมันมันเป็นวารสารอ่าวารสารอันหนึ่งครับ
เขาระบุว่านักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาสิ่งทออัจฉริยะจากเส้นไหมครับคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าสามารถยืดแล้วก็หดได้ตามความชื้นของอากาศ

ตามรายงานก็ระบุนะครับว่าแขนเสื้อที่ทำจากสิ่งทออัจฉริยะสามารถหดตัวได้
ในแนวดิ่งได้มากถึง สี่สิบห้า
เมื่อสัมผัสกับความเปียกชื้นหรือว่าเหงื่อบนร่างกาย
แล้วก็กลับมายืดขยายยาวเท่าเดิมได้
เมื่อสภาพอากาศโดยรอบนั้นเริ่มแห้ง พอ
มันก็จะหดของมันไปเอง เออก็หดแขนมันก็จะสั้น
มันก็จะหดของมันนี่ไง เออมันหดไปขนาดนี้

สำหรับกุญแจสำคัญของคุณสมบัติอัจฉริยะดังกล่าวก็คือใยกล้ามเนื้อเทียมฮะ
ซึ่งพัฒนาโดยคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยหนันข่ายนะฮะในเทศบาลนครเทียนจินทางจีนตอนเหนือครับ
โดยเส้นใยกล้ามเนื้อเทียมนั้นเป็นวัสดุเรียนแบบกล้ามเนื้อธรรมชาติ
ที่สามารถหดตัวขยายตัวหรือว่าพลิกหมุนได้โดยอาศัยสิ่งเร้าภายนอก
ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าอุณหภูมิความชื้นแล้วก็แสงสว่าง
หลิวจุ้นเฟิงฮะผู้นำการ วิจัยเนี่ยเขาเปิดเผยนะครับบอกว่า
แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากกลไกการขยายปริมาตรของใยไหมครับ
หลังจากโปรตีนไหมดูดซับโมเลกุลของน้ำการเปลี่ยนแปลงทางปริมาตร
และการเปลี่ยนแปลงทางเชิงโครงสร้างของใยไหมหลังดูดทรัพย์
และคายน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดการหดหรือว่าการขยายแล้วก็การพลิกหมุนนะฮะ
ชี้ให้เห็นว่าเส้นไหมเหมาะกับการเป็นสิ่งทออัจฉริยะที่อ่อนไหวต่อความชื้น

เหงื่อออกเนื้อผ้าจะหดตัวแต่พอเหงื่อแห้งเนื้อผ้าก็จะยืดตัวออกมา

แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะยืดแต่เฉพาะแค่แขนกับขา
เราก็ไม่รู้ในอนาคต ก็อาจ ตัวล่ะ
ใช่ไหมล่ะมันก็จะต้องแบบทอแต่เฉพาะแค่ตรงแขนกับตรงขา
ตอนนี้ตัวมันก็ไม่ได้ยุ่งด้วยสิ
อาการของ การทอมันก็จะแตกต่างกันไป

ตลาดนัดเลยใช่เมื่อก่อนโอ้โหตื่นเต้นมากเสาน้ำเนี่ย เรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคนชอบลุ้นฮะ เอ เอส หน่อย เอ เอส
ตอนนี้คนดูช่องไทยรัฐทีวีพูดถึงรายการใหม่
รายการหนึ่งเยอะมากเพราะแจกทองแสนทุกงวด
ใจปั้มขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแจกทองเป็นแสนเลยเหรอ
ขอบอกว่าแจกจริงไปดูโฉมหน้าของผู้โชคดีคนแรกกันเลย

ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีฮะแล้วก็มารอลุ้นกันได้เลย
หลังจากที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะทั้งสองงวดอืม
ทุกเดือนเดือนละสองครั้งเนี่ยแหละดอกจันห้าห้าศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออก
แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยโทรออกเลยคุณมีสิทธิ์ลุ้น

ก็เอาบินนั่นแหละมาเป็นส่วนลุ้นของเราครั้งนี้ อืม
ต้นหอมกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้มะตูมยังอยู่ที่อเมริกา

บอกเมื่อไหร่จะมีคนไปกระชากหน้ากากอีนี่สักทีอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่เรื่องของคุณฮะเรื่องของคุณนะคุณต้องอ่านนะ

คือเอาล่ะมันเป็นประเด็นสังคมไปเลยแหละเกี่ยวกับปูปรายาที่อยู่ดีนักข่าวก็ไปถามนางบอกว่า
เรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันเป็นยังไงปรากฏว่านางบอกนางไม่ได้ทำแล้ว
คือคนที่เอาของไปขายเนี่ยนางสงสารตัวแทนรวมไปถึงชาวชาวก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเธอ
เช้าเช้าเช้าพูดว่าอย่างไร

พื้นกูผอมหมดแล้วช่วยช่วยเอาไปหน่อยช่วยเอาไปขาย วางไว้ก่อนตอนนี้พื้นกูผอมแล้ว เอาวางที่พื้น พื้นผอมหมดเลย สต็อกไงสต็อกไง
คือคุณไอ้ปูพูดปุ๊บสักพักนึงนะ
ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยหนึ่งเนี่ยเอาดาราเนี่ยมาเป็นบอสตามนี้นะคะต่อไปนี้
อย่าไปเรียกคุณปูว่าบอสนะคะสงสารเขาเขาอุตส่าห์สงสารตัวแทน
แล้วจบกันด้วยดีเนาะนี่ มะตูม อะ อันนี้จบไหมคะจบไหมคุณแม่ ก็เหมือนจะจบนะในที่สุด นะ ที่ มะตูมแชร์เนี่ยเพราะมีเจตนาต้องการกระจายข่าวให้ตัวแทนทราบ มาต่อนี้ต่อ อันนั้นก็ลบไปมา ต่อนี้
จะได้ไม่ต้องไปพูดพาดพิงหรือใช้ชื่อเขาในการขายเพราะเขาออกมาพูดก่อนบริษัท
นางไม่ใช่นางเอกก็รู้ดีว่าชื่อเสียงตัวเองน่ะนะ ลบมากกว่าบวกยังไงก็ขอใช้พื้นที่ส่วน ลบมากกว่า
ตัวเนี่ยนะว่าร้ายใครเหมือนกันไม่ไม่ไม่ไม่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวว่าร้ายใครเหมือนกันแต่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยพูดความจริงดีกว่าปลโพสต์ก่อนหน้านี้แขวะไหมเอาแบบตรงๆก็แขวะนั่นแหละ

ไม่จบวันดีคืนดีคือตอนนี้นางไปพักผ่อนอยู่ที่อเมริกา
ตอนนี้นางเออนางก็ลงรูปมองบนคนก็ลงไปเสียนางอีกนะวลงรูปมองบน

ล่าสุดเนี่ยปูปายาเข้าไปคุยกับกุ๊บกิ๊บโดยตรงแล้ว
วันนี้แบบว่าขอโทษนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ไง
วันนี้ฉันฉันวันวันก็สารแหน่เรื่องคนอื่น

นี่ไงเธอวันนี้กุ๊บกิ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นข่าว
อย่าโยงมั่วนะอย่าปั่นกระแสให้คนเขาไม่ถูกกัน
โยงเพื่อการด่าและความสะใจอย่าเอากิ๊บไปเกี่ยวกับข่าว
งงเลยความรู้สึกของทุกคนมีค่า

คือคุณไอ้ปูเนี่ยก็ลงมาอ้าวปูหายไปไหนแล้วคะ

คุณไอ้ปูเขาก็นี่นี่เดี๋ยวก่อน

ไม่อยากจะมีปัญหากับใครนะเพื่อน

นะที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดอะไรอย่างนี้ เหตุมันก็ คือ นางก็บอกว่า อะไรอีกอะ และเหตุมันคืออะไรอะปูเขาถึงได้มาแวะ แคะอะไร อย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนเหตุได้ไหมเอานี่ก่อนได้ไหม
มาล่าสุดอันนี้ก่อนนะครับผู้จัดการคุณต้นหอมเนี่ย
เขาก็ได้มีการลงนะฮะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคำพูดลงมา
เธออ่านอาจจะไม่สนุกฉัน เกลียดแร่งชิบหายนะ คุณอ่าน

ก็มันพูดไปแล้วจะทำยังไงจะเอาคืนจะใส่ปาก นั่นไงออกมา
ถ้าไม่ตกใจก็ไปนั่งนอกก่อนเพราะเดี๋ยวมัน ทำพูดอย่างนี้นึกออก ไหม เนาะ เออแล้วไงแล้วไงแล้วไงแล้ว ไงแล้วไง
เมื่อไหร่จะมีใครมากระชากหน้ากากอีดาราจอมปลอมคนนี้สักที
ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเมาส์กันสนั่นพร้อมคาดเดาว่าทั้งคู่เนี่ยจะสื่อถึงใคร
โดยหลายคนก็บอกมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
จะสื่อถึงใครก็ต้องเอาจริงนะก็คงจะเสี้ยเหมือนเขานั่นแหละ
ถูกต้องไหมคือไอ้มะตูมบาปบุญมะตูมมันยังเป็นคนซอฟต์กว่า
จริงแล้วก็ที่ปูเขาออกมาเมื่อวานนี้นางก็ประมาณดึก
เขาก็บอกเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเธอเขียนข้อความขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย
พร้อมกับเล่ารายละเอียดเบื้องต้นให้แฟนๆบอกว่าปูเนี่ยเขียนข้อความ
ปูขออนุญาตยึดถือหลักการการไม่ใช้สื่อออนไลน์ในการฮะ
คุณมดแดงอ่านข่าวดีมาก นั่นเหรอ คุณมดแดง
ไม่ใช่สื่อออนไลน์ในการกล่าวหาผู้อื่นในทางเสียหายทุกประการนะ
เนื่องจากปูเนี่ยต้องทำอย่างมืออาชีพ
เพราะไม่ใช้อารมณ์ในการแสดงออกใดเอาง่ายทั้งหมด
เดือนหน้าขึ้นศาลหมด อืมเพราะเรื่องราวทั้งหมดอันนี้ขอสรุปไม่ต้อง โอเค
เรื่องเงินใช่ไหมน่ะเท่าที่ฉันอ่านดูน่ะ
ก็มีหลายอย่างต่างคนเราก็ต้องไปฟังในศาลเพราะเรื่องราว มีมีเรื่องของสัญญา
เนี่ย นี่ไงวันเปิดตัววันเปิดตัวนี่ นี่ไงคู่กันอย่างนี้

ก็ปรากฏว่าเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ด้วยกัน
ก็ตอนนั้นก็จะนิยมเอาดาราที่ดังเนี่ย เป็นบอสตอนนั้นก็จะมีสองคนที่เอามาพร้อมๆกันเนี่ยก็คือบริษัทเนี้ยแหละ มาเป็นบอส
เบลล่าทำอยู่แป๊บนึงเบลล่าไปก่อนเพราะตอนนั้นเออบุพเพสันนิวาสโอ้โหมัน มันถล่มทลายนางก็ไม่เอานางก็จบ
ก็เหลือปูปายา ปูปายาทำทำอยู่สักพักหนึ่งปูก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นอะกระแสอาหารเสริมอะ
มันแรงมันแรงจริงพี่โดยเฉพาะเอาจริงนะพวกยาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย.เขาเอาจริง ถูกต้องไหม อยู่
เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนช่วงหนึ่งที่แบบยาลดความอ้วนมันเต็มตลาดในขณะนี้เราจะไม่เห็นว่าเราไม่เชื่อกันแล้วเรื่องยาลดความอ้วน
พวกนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากจะเอาชื่อเสียงเนี่ยมาเสี่ยงในการแบบว่า
ประเด็นคือการขายของพวกนี้มันก็คือเหมือนการทำยอดคุณซื้อแถวนี้คุณจะได้ไปประเทศนี้คุณซื้อแถวนี้คุณจะได้ไปประเทศนี้
มันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่อะ ทุกคนก็ตุนตุนของว่าปรากฏเขาว่าอ้าวทำไปทำมาปุ๊บ แล้วยังไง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
เมื่อก่อนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็สมมุติว่าคุณซื้อร้อยกล่องมันอาจจะได้กำไรสักเงินก้อนหนึ่ง
พันกล่องมาอันนี้แต่เราก็ต้องตุนของไว้นะ ใช่ไหมเราต้องตุนของ ทำยอดอะ ปรากฏว่า
แล้วไงต่อ ปรากฏว่าอยู่ดีๆความหวังก็คือตอนนั้นปูไปยากำลังแบบว่าเออ
สวยกำลังแบบว่าคิดว่าปูปายาจะต้องดังไอ้พวกที่ตุนของอยู่ดีปูเบรกเบลล่าเบรก
ไม่เอาแล้ว อ้าว ซวยอยู่ที่ใครล่ะ ความ อ่าก็ไอ้คนที่ตุนของแล้วไง อะสมมติแม่แองจี้ตุนของไว้อย่างเงี้ย
อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าอ้าวเบลล่า stop ปูปายา stop ขายยังไงล่ะ เออแล้วไง ก็ไม่มีก็เดินหน้าไม่ได้
ก็เดินหน้าไม่ได้คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าทุกคนทางบริษัทนี้ก็ต้องบอกอ้าวที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะปูผิดสัญญา
ว่าทำไมปูไม่ขายของให้จบ มีแต่แต่รู้สึกเบลล่าเนี่ยเคลียร์จบนึกออกไหมอ้าวทำไมเบลล่าไม่ยอมขายของให้จบ
ที่เขาวางไว้ condition เนี่ยอาจจะต้องมีไลฟ์ทุกอาทิตย์อาจจะต้องมีแบบว่าไลฟ์ให้กิน
แต่อยู่ดีปุ๊บทำไมดาราหยุด เราก็ไม่รู้เรื่องราวมันก็เลยถึงศาล
เรื่องราวตอนนี้ก็คือถึงสารเพราะว่าไอ้คนข้างบนน่ะดารากับดาราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อย่างที่ปูมันก็พูดก็ถูกว่าตอนนี้คือตัวแทนเองก็ต้องหาวิธีระบายของถูกต้องไหม
เพราะว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อของเอาไว้

ซึ่งปูเขาก็เลยบอกว่าอยากกราบเรียนให้ตัวแทนทุกท่านทราบนะคะว่าปูกำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายค่ะ
นางก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็ข้อเท็จจริงทั้งหมดจะปรากฏในกระบวนการพิจารณาของศาล
และจะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงมูลเหตุที่แท้จริงของเรื่องนี้ทุกประการ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนางก็บอกว่าเพื่อให้เกียรติทุกฝ่ายเนี่ยทั้งนี้เนี่ยทั้งนั้นปูเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วทุกคนจะเข้าใจ
ปูขอชี้แจงนะฮะผ่านเป็นครั้งสุดท้ายหากมีความคืบหน้าประการใดปูขออนุญาตให้ตัวแทนของปูเนี่ยก็คือทนายของนางเนี่ยเป็นคนชี้แจงด้วยเหตุผล
เพราะเรื่องราวเนี่ยมันไม่ควรจะสาดไปสาดมาแล้ว เพราะเรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ ในศาลแล้วถามว่าขึ้นศาลเมื่อไหร่รู้สึกจะขึ้นศาลเดือนหน้านี่นี่เดี๋ยวฉันดูก่อน มีวันขึ้นศาลด้วย นะ อยากรู้ไหมวันขึ้น ศาล เออเออเหรอแป๊บ อืมมันจบเออเออเออ ยังไงบอก มาเร็วๆ จะฟังอยู่

คือทุกคนก็ต้องไปเจอที่ศาลเพราะเรื่องนี้มันเป็นคดีความไปแล้ว คดีความไปแล้ว นะ
ใครฟ้องใครใครเป็นโจทย์ใครเป็นจำเลย คือ
ก็เหมือนกับ จริงนะ อย่างถ้าสมมุติ บริษัทเป็นคนฟ้องปู
ก็คือหมายความว่าบริษัทของต้นหอม กับ คุณก๊อฟแล้วก็ มะตูมไปฟ้องปู ว่าผิดสัญญา อืม อืม ปู ไปฟ้องปู
คือเขาเนี่ยสารเขารับไต่สวนแล้วไต่สวนมาแล้วเขานัดกันอีกทีเนี่ย
ก็คือเดือนหน้าคือเดือนหน้าคือจบเมษา

นั่นแหละก็คือตอนนี้สารเขารับไต่สวนเรียบร้อย
นี้คุณปูบอกว่าพยายามไก่เกลียดหรือคือเคลียร์กันหลายครั้งแล้วแต่ไม่
อีตูมไอ้มะตูมเนี่ยมันก็บอกว่าอ้าวทำไมไหนบอกว่าตอนกลับมาตอนจริงเนี่ย
เราจะน่าจะเคลียร์กันแบบว่าโดยที่ไม่ต้องมีอะไร
แต่ไอ้ปูก็ไม่ใช่อยู่ดีปูอยู่ดีมันจะไปสัมภาษณ์มันก็ไม่ใช่
อยู่ดีคือนักข่าวไปถามนาง

เฮ้ย อยู่ดีก็พูดขึ้นมาเองหรือ
นางก็ไอ้ปูมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วอะ
ไม่ทำแล้วค่ะ นางก็ไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะ ไม่หรอก

หรอกว่าข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหนถูกป่ะ

ตอนนี้มันเรื่องอยู่ที่ศาลเพราะสารรับไต่สวนแล้ว
เพราะฉะนั้นเดือนหน้านั่นแหละเราก็จะเห็นทั้งหมดว่า

ไม่คือคือถ้าเกิดว่าไปร้องศาลใช่ไหมไปยื่น
ไปฟ้องศาลเนี่ยก็รอให้ศาลไปไต่สวนมูลฟ้อง

ศาลก็ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
คดีต่อไปต้องคือรับประทับรับฟ้อง
นึกออกไหม ทำไมมีแต่ปัญหาเนาะ

บริษัทฉันฉันไม่ได้ไปพูดกับเขาเอาอีกแล้วบริษัทกูอีกแล้ว

มีปัญหาตลอดเลยกับทุกคนเลยทีเดียว
เอามาดูเรื่องราวดีบ้างดีกว่า
ตอนนี้จียอนไม่ใช่จียอนจียอนนั่นแหละ
แต่ว่าฮั่นเนี่ยนะเขารับแล้วนะว่าเป็นแฟนกับจียอน
อืม อ่าวันนั้นเนี่ยจีออนก็ยังมีความรู้สึกว่า
เอ๊ะเอกใจเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ๆฮั่นเนี่ยมาถามบอกว่ามีชุดสวยๆไหม
เดี๋ยวจะพาไปรับประทานอาหารค่ำจะไปดินเนอร์กันอะไรนะฮะ
อันนี้ก็แบบก็ได้ก็แต่งตัวสวยงาม

ในขณะที่ไปถึงที่ร้านเนี่ยนะก็แบบสุดแสนจะโรแมนติกมานั้นเนี่ย
เขาก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าขอเป็นแฟนนะฮั่นเขาบอกอย่างนี้นะขอเป็นแฟนนะ
จียอนเขาก็แค่พยักหน้าอื้อก็ได้
ตอนนั้นก็รู้สึกตกใจมากเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าเขาเมาหรือเปล่า
เขาถึงได้กล้าพูดในลักษณะแบบนี้
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตัวฮั่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนโรแมนติกอะไรมากขนาดนั้นนะ
แต่วันนั้นเนี่ยฮั่นเขามีดอกไม้ไปให้ด้วยนะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออทราบซึ้งเหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าคำพูดอันนั้นน่ะพอหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ย
มันรู้สึกมันทราบซึ้งกินใจเหลือเกิน
จียอนก็เลยร้องไห้ขึ้นมาเลยทันที

เราก็เลยถามไปเลยบอกว่าอ้าว
เขาสร้างความมั่นใจให้กับเรา

เขาก็บอกหนูนะคะว่าดูแลกันไปแบบนี้แหละนะคะ

ก็ต้องดูกันต่อไป

ซึ่งทริปนี้เนี่ยไม่มีรูปคู่ แต่ก็ได้เห็นเบื้องหลังถึงความหวานแค่ไหนเราไปดูรูปนี้ดูนะคะ
มีคนก็แอบไปซูมทริปนี้ดู

วันนั้นเป็นวันแบบ เป็นวันที่นางไปเนี่ยแหละ
เออวันนั้นเริ่มใช่ไหมวันนี้จบใช่ไหม อืม
ใช่ อันนี้กลับแล้ว ก็ไป คือกลับ

เลยแล้วก็อากาศมันก็ดีด้วยที่นู่นมันไม่ได้หนาวมากมันกำลังชื่นใจมันเป็นสปริงอะ แล้วคุณแม่คุณแม่ไม่เห็นไปกับดรเลย อ้าวก็อากาศดีอะ วันนี้เขาไปส่ง นางก็ไปเกาหลี
เขาห่วงกันนะเพราะดอนเมืองน้ำท่วมไงเขาโทรเช็คกัน
นะว่าคุณไปได้หรือเปล่าเครื่องบินบินได้ไหมน่ะ เครื่องบิน
บินไม่ได้ เครื่องบินต้องจอดอยู่ เพราะว่า ยาย่า ยาย่านะ ยาย่าก็บิน
กลับมาแล้วเธอแต่นางจะ เครื่องบินไหนบินไม่ได้ เอาย่าก่อนได้ไหม
ดอนเมืองเหรอ ดอนเมือง มันขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันมี
พายุก็รอจน ก็ตอนนี้คนผู้โดยสารติดไปร้อยหลายร้อย
ไม่ก็นั่งอยู่บนเครื่องรอไปก่อนว่านี่ขึ้นไปได้แล้ว
มั้งป่านนี้ ถึงไหนแล้ววะ ก็เรียกได้ว่าเราไปเห็น
ว่าเขาแต่งตัวอะไรคล้ายกันเนอะก็ไม่เลยเหมือนกัน
แหละนะแล้วก็ก่อนที่จะจบทริปกลับเมืองไทยยายาก็
ได้ลงรูปบรรยากาศเนี่ยนะคะสุดแสนที่จะโรแมนติกเนี่ยนะคะ
นั่งปิกนิกกันอยู่กลางทุ่งดูหน้าเดียวเฉียวนะคะก็มีณเดชน์
ยานั่งอยู่แล้วมีแฟนคลับเนี่ยนะก็แอบสุอีนี่เขาก็ถ่าย
รูปลงมาเนี่ยแฟนคลับก็มีแอบซูมกันนะก็มีผู้ชาย
ใส่เสื้อดำเนี่ยคล้ายณเดชน์ก็นั่นแหละคือเขานั่นแหละ
แหละมันก็แต่งตัวเหมือนกันแค่นั้นเองน่ารักดี พี่ป๋อง
มันน้ำยาดีนะพี่ เออไปอีกข่าวหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณป๋อง
กพลตอนนี้วัยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วได้ลูกอีกคน
หนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นที่ฮือฮาเมื่อสองปีก่อนหลาย โอ้ตาย
คนก็ไม่เคยทราบนะว่าดีเจพิธีกรชื่อดังคุณป๋อง
กพลทองพลับเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ตัวออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจว่ามีลูกชายแล้วหนึ่งคน
ชื่อว่าเป็ดน้ำก็คือไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังหรือซุกลูก
หรอกแค่ไม่ได้ออกมาเป่าประกาศเพราะว่ากลัวพวกบรรดา
ด็กของเขาตัวเองจะจะรู้ ปากเก่งเนาะอีพี่ป๋องปากเก่งนะเธอเนาะ เออทีเนี้ยล่า
สุดเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยก็คือ เมียของพี่ป๋องเนี่ยได้
ลูกคนที่สองมาแล้วนะครับเพราะอยากให้น้องเป็ด
น้ำเนี่ยมีเพื่อนเล่นถ้านานกว่านี้ก็กลัวว่าตัวเองจะอายุ
มากเกินไปเนี่ยนะฮะมันพูดเหมือนตอนนี้มันอายุไม่เยอะ
มันแก่กว่าพี่หนุ่มป่ะ โอ้โหมันรุ่นพี่พี่ก้องนะ
กล้องไหน กล้องสหรัฐน่ะพี่ป๋องอะ พี่กองพี่ป๋องแก่
พี่หนุ่มอีกเหรอ แก่กว่ารุ่นเดียวกับพี่ก้องสหรัฐ
มีลูกตอนแล้วดูพี่ก้องเขายังดูใสปิ๊งก็ดูหน้า
มันดิ อยู่กับผีไงเธอขายข้าวต้มผีไง ก็ใช่ไงแมง
สาบเต็มร้านเลย เธอฉันกับฉันกับพี่หนุ่มกัญชัยนี่มารู้จัก
กันได้เพราะพี่ป๋องนะเว้ย เออ อีบ้า ตอนนั้น อ๋อคะ แล้วแสดงว่าต้องไวไล่เลี่ยกัน
น้องรู้จักกันได้เพราะป๋องนะป๋องทิ้งเราไปหาโรงแรม
ผีนะเธอเนาะ ป๋องแล้วป๋องหนีกลับบ้านไงเออป๋องหนีกลับบ้าน ใช่
โรงแรมผี แล้วมดดำก็แบบอุ้ยฉันไม่กลัวฉันไม่กลัวครั้ง
ป๋องป๋องป๋องทำเป็นผู้กูรูเรื่องผีแต่ป๋องหนีกลับบ้านเนาะป๋องหนี
เหลือฉันกับหนุ่มกัญชัยสองคน
พี่ป๋อง ห้าสิบสอง พี่หลุยเราสัก

เธอเข้าวงการเร็วเนอะ อืม
เอ้า หมดเวลาแล้วไปแล้ว

ผู้ชายสองคนแล้วก็เลิกได้แล้วนะไอ้สันดารที่แบบว่าไปมีคนคนนี้

ชอบไม่เธอเวลาเขาเจอฉันเขาชอบฝากความคิดถึงถึงเธอตลอดเลย เหรอ

รถเก่าไงเธอรถเก่าเหมือนโอ้แล้วแบบเหมือนพวงมาลัยจะหลุดนะเธอ
แจ๊คบอกว่าเปิดมาปุ๊บประตูหลุดอะเธอ
อีแจ๊คบอกใช่ไหม
วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ